ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในวงเล่าที่สมุทรปราการเป็นแรงงานชาวเมียนมาสองคนเป็นเพื่อนกันดื่มเหล้าด้วยกันสุดท้ายทะเลาะกันในวงเล่านะคะฝ่ายหนึ่งบีบคออีกฝ่ายหนึ่งจนเสียชีวิตฝ่ายที่ก่อเหตุก็หลบหนีไปตำรวจก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอะค่ะเพื่อตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพ
ชำปากซอยทางเข้าห้องเช่าชุมชนบ้านแสงจันทร์ผู้ชายเสื้อสีเทาคือนายโมอายุสามสิบเจ็ดชาวเมียนมาที่เป็นผู้ก่อเหตุค่ะ นายโมคนนี้
บีบคอในหม่องอายุสามสิบหกเป็นชาวเมียนมาด้วยกัน
หม่องนี่เสียชีวิตเลยนะคะภาพที่เห็นก็คือตัวในโมผู้ก่อเหตุ
ไปซื้อบุหรี่ไปซื้อเหล้าขาวสี่สิบดีกรีขวดเล็ก
ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจะเห็นหน้าในโมผู้ก่อเหตุชัดเจนกว่านี้ค่ะ
คือมุมนี้จะเห็นในโมออกมาซื้อของ ก็ดูนิ่ง
เหมือนกับไม่ได้มีอะไร เจ้าของร้านก็หยิบของมาให้ในโม
ทอนเงินให้ในโมรับเงินทอนหยิบของเดินกลับ
เวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดก็ประมาณสองทุ่มหกนาทีนะคะ ครับ
หลังจากนั้นค่ะในโมเดินกลับไปหาเพื่อนในวงเล่า
ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพื่อนในวงเล่าวิ่งออกมา
ขอให้ทางเจ้าของร้านแจ้งตำรวจให้หน่อยว่าทะเลาะกันในวงเล่า
ทำร้ายร่างกายกัน สักพักรถกู้ภัยก็มารับคนเจ็บ
ที่จุดเกิดเหตุค่ะห้องเช่า
หมู่เจ็ดอำเภอบางพลีสมุทรปราการ หน้าห้องเลขที่หนึ่งสามสี่
ภรรยากับเพื่อนของผู้เสียชีวิตก็ร้องไห้กันอยู่นะคะ
ผู้เสียชีวิตคือในหม่องนะคะชาวเมียนมาอย่างที่บอกไปอายุสามสิบหกปี
ผู้ก่อเหตุจริงก็เป็นเพื่อนกันในโมค่ะ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวลองดูหน่อยนะคะจะเป็นห้องเช่าเล็กหลายห้อง
จะเป็นแรงงานชาวเมียนมาพักอาศัยกันซะเป็นส่วนใหญ่
ตำรวจชุดสืบสวนสพบังพลีก็ระดมกำลังค้นหาตัวผู้ก่อเหตุ
ตอนแรกสงสัยแบบนี้ ในโมผู้ก่อเหตุคงหนีไปไหนไม่ไกล
ไปแอบอยู่ตามห้องพักต่างแถวนี้หรือเปล่า
ห้องพักห้องเล็กอย่างนี้เป็นร้อยห้องนะ แถวนั้นเป็นร้อยห้อง
ในโมคือภาพซ้ายมือนะคะ ก็ค้นค้นตามห้องพักไม่เจอ
ทีนี้ไปค้นที่ห้องพักของในโมเองที่อยู่กับภรรยา
หมายเลขหนึ่งสองหกไปหาหลักฐานหาเบาะแสเพิ่ม
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าในโมหลบหนี
เพื่อนของในหม่องผู้เสียชีวิตค่ะชื่อว่าในเทียนอายุสามสิบ
เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจนะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุตัวในโมผู้ก่อเหตุและในหม่องผู้เสียชีวิตดื่มเหล้ากัน

ในโมออกไปซื้อเหล้าไปซื้อบุหรี่ที่ร้านก็คือที่เราเห็นภาพตามกล้องวงจรปิดที่ร้านไป
ซื้อเสร็จก็มานั่งดื่มกันต่อตอนค่ำในโมไปซื้ออีกพอกลับมาก็ซื้ออีก
ซื้อหลายรอบเนี่ยตามภาพเนี่ยค่ะคือจริงไปซื้อเหล้ากันตั้งแต่เช้า
ตอนค่ำก็ไปซื้ออีกก็ดื่มกันอยู่อย่างนี้
สุดท้ายเนี่ยนะคะพอกลับมา เหมือนกับว่าตัวในหม่องเอ่ยปากบ่นเรื่องเงินซื้อเหล้า
เพราะว่าในโมชวนดื่มทุกวันไม่ยอมออกเงินซื้อแล้วทั้งคู่ก็ตกงานไม่มีงานทำ
ในโมก็เลยโมโหที่ในหม่องบ่นเรื่องเงินซื้อเหล้า ต่อยกันนะคะ
ในโมตัวใหญ่กว่าเลยบีบคอในหม่องในหม่องสลบไปเลย
ตอนนั้นเพื่อนนึกว่าอ๋อในหม่องคงเมาก็ดื่มกันตั้งแต่เช้าแล้วนี่
ค่ำแล้วนี่คงเมามากสลบไปแล้วหรือเปล่านึกว่าเมาจนสลบ
แต่สุดท้ายไม่ใช่ในหม่องคือเสียชีวิตตัวในโมผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
ตังค์ที่ไหนไปซื้ออะ ไม่รู้อะผม เขามองมา ไม่รู้ แล้วที่ห้องนี้มีใครอยู่บ้าง ที่คน
คือคนแถวนั้นก็บอกว่าวันเกิดเหตุนะคะตัวในโมผู้ก่อเหตุกับภรรยาของในโมมากันตั้งแต่เช้าเพราะจริงๆแล้วเขาต้องมารับจ้างเลี้ยงลูกให้ในหม่องผู้เสียชีวิตนะคะ คือก็ปั่นจักรยานเข้ามา ครับ
ที่ซอยข้างร้านขายของชำแต่ว่าพอก่อเหตุเสร็จเขาก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ทีมข่าวกับตำรวจสพบังพลีก็ไปสำรวจในที่เกิดเหตุนะคะ
แถวนั้นมันก็จะมีทางออกค่อนข้างเยอะอะค่ะคงจะชำนาญเส้นทาง
แล้วก็รู้ช่องว่ามีซอยไหนช่องไหนที่จะแบบหลบหนีออกไปได้
คือเขาก็คุยกับทีมข่าวในลักษณะที่ว่าสงสัย
อันนี้คนที่อยู่แถวนั้นนะคะคุยกับทีมข่าวว่าสงสัย
ถ้าในโมปีนกำแพงก็น่าจะหลบได้นะ
หลบไปทางหมู่บ้านเอื้ออาทรสุวรรณภูมิ
บางคนก็บอกว่าในโมดำน้ำเก่งนะ
จะดำน้ำว่ายน้ำหนีหรือเปล่าข้อมูลมันก็เลยหลากหลายคุณผู้ชม
ทีมข่าวได้คุยกับผู้หญิงที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เป็นคนดูแลห้องเช่าและเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
เราให้คุณผู้ชมดูภาพไปตั้งแต่ต้นข่าวนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่านายโมอยู่แถวนี้

ในโมกับผู้เสียชีวิตแล้วก็แก๊งเพื่อนจริง
ก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันดื่มกินกันเกือบทุกวัน
วันอาทิตย์เนี่ยเขาดื่มกันตั้งแต่เช้าเย็นเย็น
วันเกิดเหตุในโมไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่
ตั้งสามสี่ครั้งนะที่ร้านขายของชำบอก

มาซื้อครั้งสุดท้ายก็คือสองทุ่มหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรผิดสังเกต ซื้อเหล้าขวดเล็กกับบุหรี่ซองหนึ่ง แล้วก็ให้แบงค์พันค่ะ ก็ปกติอะค่ะเขา ท่าทีเขาเป็นยังไง
ก็ดูไม่ได้เมามากก็ปกติเลยเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว ค่ะ ก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตแล้วก็พอเขาเข้าไปสักครึ่งชั่วโมงอะค่ะคนข้างในก็วิ่งออกมาบอก แล้วค่ะบอกว่ามีตีกันทะเลาะกันให้โทร
แจ้งหน่อยเหมือนเขาไม่ไหวแล้วค่ะ เจ้าของร้านขายของชำ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ในโมก็อยู่แถวนี้มีญาติญาติอยู่หลายคน
ส่วนใหญ่แถวนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นชาวเมียนมานะคะ
ก็ในโมค้างค่าเช่าห้องก็บ่อยจ่ายค่าเช่าก็จ่ายช้า
ถูกให้ย้ายออกเป็นปีแล้วไม่ยอมไป แต่เอ๊ะแล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้อเหล้าคะเนี่ย
ไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่อยู่บ่อยนะคะภรรยาของในโมก็รับจ้างเลี้ยงลูกให้กับใน

เขาอยู่มานานแล้วนะเขาคนคนที่ฆ่าคนนี้นะ
คนที่ทำร้ายเนี่ยแต่ก่อนนี้เขาเคยอยู่ที่นานมากแล้วเป็น
ร่วมสิบปีแล้ว แล้วเขาก็ไม่จ่ายค่าห้องก็คือไล่ออกไปแล้ว
เขาไปอยู่ที่อื่น อยู่ที่อื่นนานแล้วแล้วตอนแบบคล้ายเขามี
ญาติอยู่ในนี้เขาก็มาหาญาติเขาเออเราก็ไม่ว่า
แต่ตอนหลังนี่รู้สึกว่าเขาจะมาหาญาติ หามาหาญาติเขาทุกวันทุกวัน
คือเขาจะมาเมียเขาจะมาเลี้ยงลูก ลูกให้ญาติเขาด้วย
ล่าสุดนะคะตำรวจสภ.บางพลีก็สรุปเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
ชนวนเหตุก็คือทั้งคู่ทั้งในโมผู้ก่อเหตุและในหม่องผู้เสียชีวิต
จริงแล้วเป็นเพื่อนกันรักกันสนิทกันมากเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
ตกงานเหมือนกันดื่มเหล้ากันทุกคืนแต่สาเหตุก็คือเหมือนกับทะเลาะกันในวงเล่าอะ
ความที่ทั้งคู่ก็ตกงานไม่มีรายได้ก็เลยมีปากเสียงกันต่อยกัน
ก็ประเด็นอย่างที่บอกว่ามีการทวงถามเรื่องของเงินไปซื้อเหล้า
สุดท้ายในโมก็บีบคอในหม่องจนเสียชีวิตนะคะยังจับตัวในโมไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ